เคยไปงานแต่งเพื่อนต่างจังหวัดไหม และต้องต้องขับรถไปแล้วมีแต่ ฮะ
การ์ดแล้วเราไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ไหนบ้านงานอยู่ไหน
เขาจะไปงานแต่งของเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ยังไม่ถึงเบิร์ตวันว่างเลย

ถ้าติดลมก็มาช่วยกันเข็นแบบนี้เหรอ
มันไม่ใช่เปล่าพี่เบิร์ต
ไม่ถึงสองกิโลเมตรจะถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว

สาวนะโอ้โหมาในธีมชมพูเลย

เละสิครับลงไปช่วยกันเข็นแบบนี้
ระบุข้อความบอกว่าเรามากันเยอะ

โอ้โห แล้วลงไปเข็นรถมันต้องถอดรองเท้า
เห็นไหมครับว่าง่ามเท้าแต่ละคนเต็มไปด้วย

ของเพื่อนที่นครนายกครับบ้านเจ้าสาวไปทางไหน
คนขับก็กดเลยทางที่ใกล้ที่สุด
ขับมาเรื่อยเขาบอกในแมพบอกอีกสี่นาทีเท่านั้น
ถึงจุดหมายปลายทางนะครับแต่มาติดหล่มซะก่อน
คือไอ้รถที่ติดลมเนี่ยเขาบอกมากันเยอะ
ก็ต้องช่วยกันเข็นไงนะฮะแต่สุดท้ายนะครับทุกคนก็ไปถึงงาน
ทันเวลาแห่ขันหมากพอดี
แต่ว่ามีการแวะล้างโครนชาวบ้านข้างทางก่อนด้วยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวชุดมันจะไม่สวยแต่ก็มีกระดำกระด่างไปบ้างล่ะครับนะฮะ
มันก็ต้องสลัดขึ้นมาโดนเสื้อผ้าโดน ชุดกันแน่นอน
ถ้าเพื่อนแต่งงานต่างจังหวัดนะมันต้องมีเรื่องเล่า

มาทันขบวนแห่พอดีฮะ

เบิร์ตเนี่ยนะครับผมคุณพี่เบิร์ตเนี่ยนะเช่น